เมื่อกี้ตัวเล็กก็หวาดเสียวแล้วใช่ไหม
ตัวต่อไปหวาดเสียวกว่ามากเลย
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเดินไปเพื่อจะไปเก็บไข่จราเข้ในบ่อเดี่ยวคุณผู้ชม
คือเขาจะต้องแยกไข่ออกจากตัวแม่ออกจากกัน
ไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องแบบโดนทำร้ายหรือว่ามันตายอะไรแบบนี้
แล้วมันเป็นจังหวะที่เขายื่นอุปกรณ์ ลงไปจะไปเก็บไข่
เกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
จระเข้บ่อเดี่ยวนะครับ มันไข่ทุกคน
ผมต้องเก็บออกนะไม่สามารถพับได้
ไม่สามารถพับได้

มันก็เหมือนไทยนะ ทำไงทีนี้
หัก หักแล้ว

ต้องบอกว่ามันเป็นอาชีพที่หวาดเสียวเหมือนกันเนาะ
เนี่ยคุณคิดดูแล้วไม้ที่ขวางบ่อ
คุณดูไม่ใช่ไม้สิเป็นแผ่นปูน

มีโอกาสที่จะพลิกหรืออันตรายจากการเดินแล้วพลาด
เป็นผมไม่เดินเป็นผมขาสั่นแล้วก็คานไป
คลานคุณยังไม่กล้าเลยเอาจริงคุณคุณดูดิคุณ
แม้แต่จะเดินผ่านไปยังทำใจไม่ได้เลย
แต่เนี่ยคุณพี่เขาต้องไปเก็บไข่จราเข้ในบ่อแบบนี้คุณเห็นไหม
จราเข้ตัวเมียเนี่ยมันไข่คือเขาเลี้ยงแยกบ่อไว้แบบนี้
แล้วทำไมตัวเมียมันก็ต้องหวงไข่เป็นธรรมดา
คุณมันก็เลยแบบไม่อยากให้ใครมายุ่งกับไข่ของมัน
มันก็งับเขาให้เรียบร้อยหักหักเลยค่ะ
แต่แต่ดูเนี่ยคุณดู แล้วทำไงก็ต้องลงไปหยิบ
ต้องหาอะไรมาช้อนไงให้เป็นแบบว่ากระชอนหรืออะไรที่มันใหญ่กว่านี้
เอาเป็นว่าต้องใช้ความชำนาญแล้วกันว่ากันแบบนี้ จะเล่าแบบนี้
ได้รู้จักกับวิธีการที่เขาจะไปเก็บไข่

ส่วนคนที่ไปเก็บไข่ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง
นี่ผมจะให้ดูฟาร์มจราเข้ที่ผมไปมา

โอ้ยมาแล้วโอ้ย

นมากเลยอะมาแบบจู่โจมเลยนะ

ถ้าคุณ ถ้าคุณ เคลื่อนตัวผิด จังหวะเท่านั้นแหละ ตกลงไป ไอ้
ตอนถ่ายเนี่ยเจ้าของฟาร์มบอกว่ามัน

มันคิดว่าคุณชนะมาให้อาหารมัน

ทีนี้คุณก็เลยโยนโทรศัพท์ลง